พบคนในมูลนิธิมีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยคือพ่อกับแม่ก็จะเอาเรื่องนะแล้ว
ขานุการบางบัวทองมูลนิธิบางบัวทองเนี่ยนะคะเขาก็บอกบอกว่าถ้าเกิดไปเจอเนี่ยคนในมูลนิธิรู้เห็นด้วยนี่ไล่ออกทันทีเลยนะ
เมื่อวานทางมูลที่เขาตั้งโต๊ะแถลงเลยนะ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยกรณีที่คุณพ่อคุณแม่นำศพลูกชายน้องภูมินอายุครรภ์ห้าเดือนไปฝากไว้ที่สุสานคือรออยู่กำลังจะประกอบพิธีทางศาสนา
ทีนี้ตอนที่มาดูศพน้องจะเอาน้องไปประกอบพิธีทางศาสนาไปดูอ้าวไม่พบศพลูกชายเหลือแต่กล่องที่บรรจุแล้วก็ของเล่นที่ใส่เอาไว้ข้างในเนี่ยนะคะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นการกระทำของคนดูแลสุสานหรือว่าเป็นคนนอกที่เข้ามาขโมยหรือเปล่า แล้วลูกชายเนี่ยพอถูกขโมยไปเนี่ยก็ไม่ได้ทำพิธีตามศาสนา ทีนี้ก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะแล้วลูกชายจะได้ไปเกิดไหม
แล้วศพลูกชายที่คนขโมยไปอะจะเอาไปทำพิธีเกี่ยวกับไสยศาสตร์หรือเปล่า เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านนาย
วัฒโนโตแก้วเลขานุการบางบัวทองมูลนิธิที่เป็นตัวแทนสุสานเนี่ยนะ
เขาตั้งโต๊ะแถลงแล้วก็บอกว่าเข้าใจเข้าใจหัวอกของพ่อแม่ที่ต้องสูญเสียลูกครั้งนี้
แล้วสุสานเองก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเยียวยาเรื่องของจิตใจอย่างเต็มที่เหมือนกัน
หลังจากนี้เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าตำรวจไปสืบจนรู้ว่ามีคนในมูลนิธิ
เนี่ย

ก็เหมือนกันตำรวจไปสืบจนรู้ว่ามีคนใีก็พูดถึงไหว

โปรดติดตามตอนต่อไป
คำคนที่ดูแลสุสานทุกคนเพื่อหาเบาะแสนะคะแล้วก็จะได้นำตัวคนร้ายเนี่ยมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ